คือเข้าใจว่าเมาเขาไม่ให้ขับ

ไปต่อไม่ไหวหลับเลยจ้า

ค่ะผู้ชายคนนี้ ดื่มดื่มอะไรดื่มเหล้าดื่มเบียร์เบียร์สดเบียร์สด
งานนี้เป็นงานแต่งลูกสาวของ บวช ใครครับ ใจ
ผมไปดื่มเหล้ามาดื่มเบียร์ดื่มเบียร์ ที่มาให้ที่ผมหลับเนี่ย
ก็มันง่วงอะคุณ ผมไม่ได้เมาแต่ผมง่วง
เออก็กินมาถามดื่มอะไรดื่มเหล้าเปลี่ยนดื่มเบียร์
ดื่มอะไรไม่รู้แต่หลับอยู่ในรถแบบนี้เนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะคุณ
เอาก็เมาไม่ขับไงหลับไม่ได้เหรอ ก็ดีเหมือนกันเนาะเออ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะคุณตาชาติชายค่ะเป็นชาวลำปาง
ยอมรับเลยโอ้ไปงานแต่งงานมางานแต่งงานลูกสาว
ดื่มเบียมาแหมระหว่างทางกลับมามันง่วง
มาถึงตรงสี่แยกศรีชุมอำเภอเมืองลำปางก็เลยหลับซะเลยอยู่ในรถกระบะแบบนี้กลางแยก
ชาวบ้านแถวนั้นเขาต้องไปแจ้งตำรวจสภ.เมืองลำปางให้มาตรวจสอบ
ก็พากันไปปลุกคุณตาแล้วค่ะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยอะ
จะขับรถออกไปตำรวจบอกเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังเมาอยู่เลย
เอออย่าเพิ่งไปจะรีบไปไหนก็นั่นแหละ
เจ้าตัวเลยเล่าไงบอกไปงานแต่งงานมาเออดื่มเป็นหนึ่งสองเหยือกเองเนี่ย
หนึ่งถึงสองเหยือกเบียร์สดจะขับกลับอูมันง่วงไงให้ทำไงก็ต้องหลับเด็
เออตำรวจก็เลยวัดปริมาณสักหน่อยโถคุณคะเกินไหมล่ะคะ

เออนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะคุณเท่ากับว่าคุณขับออกมาแล้ว
ถูกไหมล่ะ เออก่อน คุณจะมาหลับอย่างนี้ไงก็ผิดแน่นอน ใช่ใช่ใช่ ใช่